โจรเขาบอกว่าเป็นโจรสำออยคุณผู้ชมตอนก่อเหตุไปขโมยของ
วิ่งหนีตำรวจอย่างแค่วคล่องว่องวัยแต่ว่าพอได้โดนจับปุ๊บจะไปทำแผนปุ๊บ
สำออยเจ็บขอรถเข็นหน่อยครับผมเดินไม่ไหวผมบาดเจ็บ ตำรวจก็อำนวยความสะดวกให้นะ
เอาหน้าตาเขาก็ดูเจ็บนะ นั่งรถเข็นไปทำแผนให้เลย
ตำรวจโรงพักเมืองนครศรีธรรมราชนำตัวนายไข่เป็ดหรือว่านายสรายุทธรามแก้วอายุ สามสิบสี่ ปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็เป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์ในเวลากลางคืน
คือไปขโมยของในหอผู้ป่วยของโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

ก็ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือได้ทรัพย์สินผู้ป่วยไป
งานนี้ทางด้านของนายสรายุทธ์ได้ขอความเห็นใจจากตำรวจ
ผมเนี่ยนะเดินไม่ไหวขอนั่งรถเข็นไปทำแผนได้ไหม
แผลที่เกิดจากการที่รถจักรยานยนต์ล้ม

ตำรวจก็ช่วยเต็มที่ครับนั่งรถเข็นกันไปตามจุดนั้นจุดนี้อย่างสบายใจ
คือตำรวจเข็นให้อะคุณดูแล้วกัน
ตำรวจก็บอกว่าแม้ตอนหนีตำรวจนี่นะวิ่งแค่วคล่องว่องวายพอตอนทำแผนนะแม้
บาดเจ็บทีเดียวนะฮะผู้ต้องหาก็สารภาพว่าก่อเหตุแล้วหลายครั้ง
เดินสำรวจไปตามหอผู้ป่วยหอนั้นหอนี้
หมายคือต้องการโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนของคนป่วยหรือญาติที่หลับแล้วก็ชาร์จทิ้งเอาไว้ที่เตียงก็จะไปขโมย
คนป่วยหรือญาติคนป่วยเขาก็ทุกข์จะแย่อยู่แล้วนะ
เขาจะเอาของคนป่วยหรือญาติที่ชาร์จแบตและหลับเอาไว้หรือไม่อยู่
น่าจับเดินทำแผนซะให้เข็ดจริงนะฮะ
ทำทีเป็นเดินแบบกระเพกกระเพกเหมือนคนไข้เข้าไปเพื่อไม่ให้เป็นพิรุษกับคนอื่น
พอสบโอกาสไม่มีคนเห็นก็ฉกมือถือไปแล้วก็เอาทรัพย์สินเป็นเงินทองเข้าไป
นำไปขายต่อเขาซื้อมาเป็นหมื่นไปขายต่อเครื่องละห้าร้อยบาทเท่านั้น
นำเงินไปใช้จ่ายไปเสพยาจนหมดแล้วก็มาก่อเหตุใหม่ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้
แล้วตรวจสอบประวัติโอ้โหต้องโทษพยายามฆ่ามาแล้วด้วยแล้วก็มีคดีรักทรัพย์มาแล้วหลายคดีทีเดียว